คุณผู้ชมค่ะเกิดเป็นนักแสดงเกิดเป็นซุปตาชีวิตมันไม่ง่ายเลย
เมื่อวานนี้ กองทัพสื่อมวลชนของเราไปเจอน้องยายา
แต่ว่ามันเกิดเหตุที่ไม่คาดคิดขึ้นค่ะ
แต่น้องเนี่ยก็อดทนร่วมงานบนเวทีจนจบ
ให้สัมภาษณ์กับพี่นักข่าวจนเสร็จสิ้น
และเรื่องที่เจ้าตัวต้องอดทนมันเกิดจากอะไรลองไปฟังค่ะ

หนูปวดฉี่มากเลยปวดฉี่มากเลย
ตั้งแต่ตอนที่ขึ้นเวทีแล้วอะค่ะอยากเข้ามา
แล้วก็เมื่อกี้ก็วิ่งไปตรงนู้นแล้วคนเยอะมากก็เลยยังไม่ได้เข้าค่ะ

เข้าใจเลยแล้วช่วงนี้อากาศมันชื้นมันเป็นหน้าฝน
อากาศมันเย็นสาวหลายคนต้องหาห้องน้ำไว้เลย
คือต้องบอกว่าทั้งเอ็นดูทั้งสงสารน้องยายาจริงนะคะ
เมื่อวานนี้ตั้งแต่ขึ้นเวทีจนจบลงมาให้สัมภาษณ์นักข่าวเกือบหนึ่งชั่วโมงอะเธอ

อะคะวิ่งเลยค่ะปั๊บ

มาที่ข่าวของน้องกันบ้าง
ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้เป็นอีเวนต์แรกเลยนะที่ยายาเขาออกงาน
หลังจากที่ไปร่วมงานแต่งแล้วก็เป็นหนึ่งในเพื่อนเจ้าสาวให้กับ

ซึ่งก็ต้องบินรัดฟ้าไปถึงประเทศอิตาลีเลยเนาะ
เจ้าตัวบอกว่าวันนั้นเนี่ยนะเป็นวันที่เพื่อนคิมใช้คำว่าสวยแบบสิ้นเปลืองมาก
คือสวยประดุษดั่งเจ้าหญิง
แล้วก็เป็นโมเมนต์ที่เต็มไปด้วยความสุขและความอบอุ่นมากจริง
เดี๋ยวลองไปฟังยายาดูค่ะ
ดีใจกับเพื่อนมากรู้สึกว่าความฝันของเพื่อนแบบว่าแบบสำเร็จเรียบร้อย
รู้สึกชื่นใจรู้สึกรู้สึก ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของของวันนั้นนะคะ
คิมสวยมาก พี่หมากหล่อมากๆ ตอนที่เพื่อนเดินเดินออกมาคือแบบ
แล้วลมที่ปลิว veil ที่แบบเปิด โอ้ it's beautiful.

ไม่มีคำอื่นเลยรู้สึกว่าวันนั้นใช้คำว่าสวยเปลืองมาก Oh.

ในงานหมากคิมไม่มีใครไม่สวยเลยเพราะทุกคนสวยมากสวยหมด
จริงเหมือนเขาคัดคนเข้างานอะ
จนหลายคนพากันแซวว่าโอ้โหงานต่อไปต้องเป็นของณเดชน์กับยายาซะแล้วละมั้ง
ซึ่งสาวยายาบอกว่าเห็นโมเมนต์งานของเพื่อนแล้วก็อยากใส่อยู่หรอกนะชุดเจ้าสาวเนี่ย
แต่เห็นความเหนื่อยแล้วรู้เลยว่าวันของตัวเองเนี่ยจะต้องเจอกับอะไรบ้าง

ใช่แล้วไหนจะต้องเตรียมงานนั่นนู่นนี่อีก
ยายาบอกว่าอุ๊ยพี่รอก่อนสักสองปีก็แล้วกัน

นั่นน่ะสิคือน้องเบรกเอาไว้แบบนี้เพราะว่าตอนนี้มันยังมีความคิดเห็นต่างที่ยังไม่ลงตัวกันเลยจ้า
และจากความหวานในงานของหมากคิมเนี่ยทำให้หลายคนต่างพากันบอกว่า
คู่นี้ยาย่าณเดชน์เนี่ยเป็นอีกคู่นึงเลยที่คลั่งรักกันมาก
แต่ระหว่างพี่แบร์กับน้องย่าใครจะคลั่งรักมากกว่ากัน
อันนี้ให้น้องย่าตอบเราทีจ้า
ย่าว่าย่าก็มากกว่าพี่แบร์ด้วยซ้ำ
กว่าพี่แบร์ด้วยซ้ำ จะได้ไปถามพี่แบร์พรุ่งนี้นะพี่แบร์ของแบร์พรุ่งนี้นะ

แต่สำหรับย่าย่ามองว่าตัวเองคลั่งรักกว่า ใช่ค่ะ อืมนะ

ต่างคนก็ต่างขิงกันพี่แบร์เขาว่าเขาข้างรักกว่า

แต่เอาจริงทั้งคู่แหละมันก็ต้องรักกันอยู่ด้วยกัน
มันมีโมเมนต์น่ารักแบบทางเราก็อุ่นใจเต็มใจ
จริงเราก็รอคู่นี้ให้เขาแต่งงานกันมานาน
เขาคุกเข่าขอแต่งงานแล้วเราก็อยากจะเร่งเขาต่อนะ
สองปีมันนานไปแต่งเลย
เดี๋ยวรอดูเลิกดีกันละกัน